หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีแล้วนะครับมาดูข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพนักงานสาวของร้านสะดวกซื้อนะฮะ ครับ ใช่ครับ เออ คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเช้าคุณผู้ ชมหกโมงเช้าเกิดขึ้นในที่พักห้องพักของเธอนะคะเพราะว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยปีนเข้ามา แล้วจะขืนใจเธอเอามีดจี้พาเธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปขืนใจที่ป่าไผ่ขณะที่เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจรู้ตัวแล้วนะ ว่าคนร้าย ครับ อือฮึ ครับ
กำลังเร่งติดตามแล้วก็จับกลุ่มตัวอยู่นะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเช้าเมื่อวานนี้ และนี่ค่ะตำรวจภูธรกมลาไสยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปตรวจสอบที่ป่าไผ่จุดที่เกิดเหตุอยู่ริมลำน้ำปาวที่ตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยเธอบอกว่าถูกคนร้ายใช้มีดจี้บังคับข่มขืนโดยผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลค่ะบอกว่าก่อน
ที่จะเกิดเหตุก็อยู่ในห้องพักอยู่กับแฟนนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยแฟนออกไปทำธุระข้างนอก คนร้ายเนี่ยปีนข้ามกำแพง งัดบานเกล็ดเข้ามาทางห้องน้ำแล้วก็เข้ามาถึงเตียงเธอ ใช้มีดจี้คอค่ะ หวังจะขืนใจ ซึ่งตอนที่คนร้ายเข้ามาเธอพยายามมองไงแต่มองไม่เห็นใบหน้า เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมีอะไรคลุมใบหน้าเอาไว้ ทีนี้เธอพยายามพูดโน้มน้าว ทวงเวลาเพื่อให้แฟนหนุ่มเนี่ยกลับมา แต่พอเห็นท่าไม่ดีเนี่ยคนร้ายก็เลยบัง
ให้ตัวเธอเนี่ยซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปที่บริเวณกอไผ่ในจุดที่เกิดเหตุ ตรงนี้ค่ะอยู่ห่างจากหอห้องพักเนี่ยประมาณสักสามกิโลเมตรแล้วใช้มีดจี้ที่เอวตลอดเวลาเลยนะพอถึงจุดที่เกิดเหตุคนร้ายก็พยายามขืนใจแต่ระหว่างนั้นเองคุณผู้ชมไอ้ผ้าที่มันคลุมใบหน้าอยู่เนี่ยมันเปิดออกมา ทีนี้ผู้เสียหายก็เลยจำได้เลยนึกว่าเป็นใครที่แท้เป็นลูกค้าที่เคยมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อและเป็นลูกค้าประจำด้วย
คนร้ายขืนใจเสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะคะ เจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วเร่งกำลังติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ครับ